ต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยพี่แอฟทักษะออนนะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
เป็นช่วงขาขึ้นของพี่แอฟจริงละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ใกล้เธอ
ยังไม่ทันจะได้ปิดกล้องเลยคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยยังได้ส้มหล่นนะ
เป็นพิธีกรรายการสามแซ่บแทนพี่ม้าออนภาไปอีก
งานนี้นะคะแม่แอฟเตรียมรอรับคำติชมทำใจเอาไว้แล้วว่า
อาจจะโดนกระแสวิภาควิจารณ์ถึงความแซ่บที่หลายคนจะมองว่าเออ
อาจจะสู้สองสาวกะละแมกับชมพู่ได้หรือเปล่าแต่ยังไงนะคะแม่แอฟ
ของเราก็สู้ตายและยืนยันว่ายังไม่ทิ้งพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้คือแบบ ตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะคือแต่ก็ดีนะคะคือมันมีเรื่องอะไรให้ ให้เราต้องแบบโฟกัสแล้วก็ให้ข้ามกำแพงอะไรหลายๆอย่าง
ก็ก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะช่วงเทปแรกๆก็อะไรผิดพลาดประการใดหรือว่ายังไม่ถูกใจอะไรตรงไหนก็ติชมกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ก็จะมีหลายคอมเมนต์เป็นห่วงว่าจะแซ่บสู้เพื่อนไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คนละแนวกันอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็มีการได้คุยกับคุณนิดมาก่อนอยู่แล้วว่าว่าทั้งสามสาวตอนนี้มันก็ค่อนข้างคนละแนวนะ
หลายๆคนยังบอกว่าเอ้ยไม่ทำแล้วหรอไม่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าพอดีต้นอาทิตย์ อันนี้ละครถ่ายไปออนไปก็ก็อาจจะต้อง ค่ะขอเวลาไปถ่ายละครช่วงต้นอาทิตย์
คุณผู้ชมก็ติดตามได้ทุกวันนะคุณผู้ชมนะคือพี่แอฟเนี่ยเราเพิ่งรู้นะว่าเธอก็มีลีลาการอ่านข่าวการเป็นพิธีกรที่โอเคอยู่นะ
รายการมันก็ไม่ใช่ก็ต้องมีรสชาติอื่นบ้าง